ว้าวคุณแม่มือใหม่ เบบีมากันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ต้อนรับลูกชายของคุณแม่ลูกดิวกันหน่อยดีกว่า
ลืมตาดูโลกเมื่อวานนี้วันดีทีเดียวเชียวนะคะ
ซึ่งสาวดิวก็ได้โพสต์ข้อความต้อนรับลูกชายเอาไว้
แล้วก็บอกรักคุณแม่ของเธอไปด้วยค่ะ
คำมั่นสัญญากับลูกชายตัวน้อยเอาไว้เลยนะ
บอกว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากเลย
ตัวเธอเองได้เรียนรู้การเป็นแม่อย่างแท้จริง
ก็ออกการเหอะไม่น้อยกว่าสาวดิวนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก่อนที่จะเผยโฉมหน้าลูกชายออกสื่อใช่ไหม
เจ้าตัวก็โพสต์ภาพบรรยากาศก่อนที่สาวดิวเขาจะไปคลอด
คุณผู้ชมดูสิบรรยากาศการไปคลอด

เรียกได้ว่าตกแต่งห้องในโรงพยาบาลนะเต็มไปด้วยบรรยากาศสุดอบอุ่น

มีลูกโป่งที่มีชื่อลูกชายเตรียมรอเอาไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ
และภาพโฉมหน้าลูกชายที่หลายคน

เปิดเผยนั่นก็คือภาพนี้นะคะ

เดี๋ยวนะใส่สติ๊กเกอร์ปิดหัวใจเหรอ
เอาไว้ก่อนแปะสติ๊กเกอร์เอาไว้ก่อนนะคะ
บรรดาเอฟซีก็เสียดายไปตามกันนะ

เป็นว่ารอลุ้นนะคะว่าบ้านนี้เขาจะเผยความน่ารักของน้องให้ดูกันเมื่อไหร่นะคะ
ไปต่อคุณผู้ชมค่ะแหม่น่ายินดีกันต่อเนื่องเลยนะครับ
เป็นเรื่องน่ายินดีฉลองวันแม่ยังไม่หมดนี่
เมื่อวานนี้คู่รักคู่นี้นะคะสามีภรรยาคุณวิกกี้และพี่เวียค่ะ
แจ้งข่าวดีกันไปรับวันแม่เลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูรูปดี
นี่เขาทำมือรูปหัวใจตรงท้องแบบนี้นี่นะคะ
พี่เวียเตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อและคุณผู้ชม
ซึ่งคุณวิกกี้ภรรยาพี่เวียนี่นะบอกว่าวันแม่ปีนี้เป็นวันที่มีความสำคัญมากจริง
เพราะเป็นปีที่ตัวเธอได้เรียกตัวเองว่าแม่แล้วนะ

ขณะที่พี่เวียเองก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ฝากคุณแม่นะคะกับคุณฝากฝาก
ฝากคุณพ่อกับคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ

แล้วก็ขอบคุณทุกคำยินดีจากทุกคนเลยนะ

ตอนนี้โคตรตื่นเต้นและดีใจที่สุดในโลกเลยค่ะ

คุณย่าคุณย่าค่ะ

บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีกับพี่เวียแล้วก็คุณวิกกี้ด้วยนะคะ
รวมไปถึงคุณแม่ลูกดิวด้วยนะคะ
ล่าสุดเห็นพี่เวียเขาโพสต์ด้วยนี่นะคะ

เขาโพสต์ในไอจีเขาบอกว่าคงจะไม่ได้เที่ยวกันแบบนี้อีกนานแหละ
เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนสถานะกันเป็นคุณพ่อคุณแม่
เอาเป็นว่ารุ่นพี่ในวงการหรือว่าใครก็แล้ว
แต่ที่มีประสบการณ์แนะนำได้นะว่าต้องทำไงบ้าง